ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นลิงเข้ามากัดเด็กมาขย่ำ
โอ้โหทั้งหัวทั้งหูเด็กสามขวบเนี่ยเขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ลิงมันก็ข้ามมาไงที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ทีนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยเขากังวลดูสภาพเด็กสามขวบคนนี้สิคะ
ต้องเอาผ้าก๊อสปิดมีแผลที่ศีรษะหูก็เป็นรอยโดนลิงกัด
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะลงพื้นที่ที่ลงพื้นที่ไปเพราะว่า
มีคนโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าลิงมากัดหลานฉันใครจะรับผิดชอบ
มาทุกวันแล้วก็มีภาพน้องเนี่ยค่ะที่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปยังบ้านที่อยู่ในตำบลเกาะพลับพลาที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไปเจอคุณยายไปเจอคุณแม่ของเด็กแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ย
ยายกับแม่ยังนั่งกอดเด็กคนนี้อยู่เลยเด็กคนนี้อายุสามขวบนะคะ
คือเด็กชายปิยพัฒน์วิชิตชาญหรือว่าน้องอีคิว
น้องเนี่ยมีบาดแผลที่หัวแล้วก็หูฉีกด้วยหูฝั่งซ้าย
มีรอยขีดขวนอีกตามเนื้อตามตัวเอาจริงนะตอนทีมข่าวของเราไปเจอ
แต่น้องยังอยู่ในอาการภาวะแล้วก็ตกใจกลัวอยู่เลยค่ะ
คุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นยายเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วได้ยินเสียงหลานน้องอีคิวเนี่ยกรีดร้องดังลั่นเลยค่ะ
คือยายก็คิดว่าหรือว่าลิงบุกมาทำร้ายหลาน
ตอนนั้นหลานเนี่ยนั่งเล่นอยู่คนเดียวไงคะพอมาดูเนี่ยคุณยายไม่เจอลิงนะ
แต่พอดูที่หลานชายโอ้โหแผลที่หัวนี่เลือดไหลมาเต็มเลยอะค่ะ
แล้วยายได้ยินเสียงเป็นเสียงโครมคลามอยู่ที่หลังคาบ้าน
ยายก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลิงตัวที่มากัดหลานแล้วมันก็ปีนขึ้นหลังคา
ทีนี้ยายก็เลยรีบเอาตัวหลานส่งโรงพยาบาล
หมอก็ต้องเย็บแผลต้องฉีดยากันบัตรทยักษ์แล้วก็ให้ยามากิน
ตอนนี้เนี่ย น้องอีคิวเองยังร้องไห้ยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ
เอาฟังคุณยายเล่าหน่อยค่ะ ตอนกัดกันนะฉันก็ไม่เห็นฉันอยู่ในห้องน้ำ

ยายบอกว่าเวลาถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ใกล้นะลิงมันก็จะไม่มาไง
มันก็กลัวคนแต่มันก็จะไปเดินเดินเดินอยู่บนหลังคา
ส่วนนี้กล้วยน้ำว้าที่คุณผู้ชมเห็นคุณยายบอกนะ
ว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยวางอยู่ใกล้กับน้องอีคิวอะ
อีคิวนั่งเล่นอยู่ที่เตียงหน้าบ้าน
ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าลิงมันอยากกินกล้วยน้ำว้าหรือเปล่า
แล้วพอมันเข้ามาก็เลยกลายมาเป็นมากัดน้องอีคิวด้วย
คุณยายบอกว่าลิงมันสร้างความเดือดร้อนให้เหลือเกิน
กลัวว่าจะมากัดเด็กคนอื่นซ้ำอยากให้หน่วยงานมาดูแลหน่อย
แล้วบ้านของคุณยายเนี่ยนะคะอยู่ตรงข้ามกับเทือกเขางู
เทือกเขางูเนี่ยลิงเขาอยู่เยอะค่ะคุณ
แล้วก็เคยมีลิงเข้ามาในชุมชนมาปีนหลังคาบ้านมาหาอาหารกิน
เด็กเนี่ยเคยเจ็บเพราะว่าโดนลิงกัดมาแล้วด้วยนะคะ
อืมก็หลายพื้นที่ฮะที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ

บุรีแถวสารพระการนี่ก็หนักนะฮะ ใช่

คือต้องระวังตัวอย่างเดียวนะครับ